แม่บ้านประจันบาน เชฟกระทะหล่อ

แหมหน้าวันนี้หวานเป็นพิเศษเลย

และส่วนผสมเมนูในวันนี้ก็คือ

และน้ำตาลทรายขาวค่ะ

จริงแล้วเราใช้แค่นิดเดียวเพราะว่าเราแค่ไปลองก้นถ้วยเฉย

ทางนั้นเราก็เรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ
อันนี้ทำตามเชฟเป๊ะเลยนะเนี่ย
แล้วไงต่อคะเชฟ โอเค แล้วเราก็จะใส่ peanut butter ครึ่งช้อนก็พอแล้วเพราะว่าปริมาณมันนิดเดียวครับ ต้องการให้ กี่ช้อน
กลิ่นเข้ามาเฉย ครึ่งช้อน อะไรอะ เนยละลายครับ ประมาณสองช้อนเนาะ เนยละลาย อันนี้เป็นเนยชนิดจืดอีกเหมือนกัน
ใช่ครับ สองช้อน นะคะมาทางนี้
ช้อนนะคะแล้วก็วิธีการในการเขาเรียกว่าใช้คำว่าอะไรดีอะเชฟ
ผสมให้เข้ากันเฉยครับ ผสมให้เข้ากันเนี่ย
แล้วเราก็จะใส่ไปในแก้วเนอะใส่ที่ก้นแก้วครับ
มาต่อไปเราจะมาเริ่มทำตัวน้ำสับปะรด น้ำสับปะรด
ของที่อุปกรณ์ที่ใช้แล้วนะคะเราก็จะเอาออกไป อันนี้เราไม่เอานะคะ
ไม้นวด อันนี้ เชฟยังเปิดเตาไว้ไหม เปิดครับผมเปิดเตาเรียบร้อย
ระหว่างนี้อย่าลืมนะคุณผู้ชมค่ะเราจะต้องวอร์มเตาอบเอาไว้ค่ะ
เราใช้แค่ไฟบนพอครับ สำหรับการอบเมอแรงเท่านั้น ไฟบนนะคะ อ่า
แกงบนเชฟค่ะแล้วไงนะคะอันนี้ อ่าเดี๋ยวเปิดฝาหม้อครับ
เราไม่ใช่ฝาหม้อ เปิดฝาหม้อ ฝาหม้อไม่ใช้ ไม่ใช้โยนไป
ไม่โยนไม่ต้องโยนค่ะเก็บไว้ค่ะ วันหน้าใช้ได้อีกค่ะ
เปิดไฟไปที่เท่าไหร่คะ ยังไม่เปิดค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวจะทำให้ดูครับวิธีการที่เราจะเอาเนื้อของสวรสออกมา อืม
เราผ่าครึ่งเลยครับ เหนียวใช่ไหมครับ เหนียวมาก สวยมาก ใช่ค่ะ แต่ข้างในแม่เหรอ
สวย เห็นไหมเหนียวนอกสุกใน แล้วก็เราก็จะขูดครับ
แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มทำตัว เอออันนี้ถ้าเรากวาดแมลงไปมันจะไม่ขมใช่ไหม
ไม่ขมครับไม่ขม โอเค เสร็จแล้วเชฟแล้วไงต่อ เนี่ยเอามาตั้งเยอะใช้ลูกเดียว มาต่อมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอากลับไปกินได้ จริงๆแล้วเราคั้นมาเรียบร้อยแล้วนี่
เราพัดมาเรียบร้อยแล้ว ไว้ตรงนี้ก็ได้ไหม นี่
เก็บเขียงเลย แล้วไงต่อนะเชฟ ต่อมาเราจะเริ่มมาทำตัวครีมครับ ครีม
อ่าโอเค เราก็จะใส่น้ำสับปะรดไปก่อน ยังไม่ต้องรอให้ร้อนใช่ไหมคะ
With the wind สิฮะ Gone with the Wind ก็คือไม่มีแล้ว disappear เหรอคะ?

อย่าหมดนะคะ ใช้ครึ่งแก้ว

ต่อมาเราจะมาทำที่ตัวไข่

ไข่ไก่หมดเลยเหรอ เอาหมดเลยไหม

ฟึบใส่ลงไปแล้วนะคะ ทำไมเขาใส่ในนี้ล่ะ

ไม่งั้นแล้วพอใส่ลงไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นริ่มครับ

ไอซิ่งนะคะ
ตัวนี้เนี่ยก็คือจริงแล้วทุกคนชอบเลมอนเมอร์แรง

แต่ผมเปลี่ยนจากโดเรมอนเมอแรงเป็นสวรส
สวรสเนี่ยเป็นผลไม้บ้านเราเลยครับค่ะใช่ก็คือ
เราก็มีนะเชฟ ใช่ก็คือกระทกลก ใช่บ้านเราเรียก
ได้แล้วครับผมมาแล้วตอนนี้เดี๋ยวดูของผมก่อนเวลาทำ

เราจะเทน้ำสับปะรดร้อนครับ
คือที่ว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ไม่ให้ไข่มันสุก

เดี๋ยวเราจะใส่วานิลาไปหน่อยนึง หนึ่งช้อนชา
ของเราดีดีอะแม่ เออเออแม่
ใช้สมาธิสูง มันดูแบบ ใช้สมาธิ แม่รู้ไหมว่าตะกร้อของเราดีมากเลยอะ
นุ่มมากเลยอะ ดีไม่น่าน้ำเธอถึงโจ๋งงั้นอะ โหดูของเขาดิมัน โอเค
หนืดติดเอ้ยทำไมของเธอเป็นหนืดล่ะเชฟ แล้วเราก็จะใส่ลงไปครับ
เชฟนั่นมันซุปข้าวโพดเนี่ย โอ้ยดูดีอะเชฟ โอ้ย

คุณผู้ชมค่ะรอพบกันช่วงหน้าค่ะเป็นช่วงสำคัญในการทำเมอแรงด้านหน้า
ครีมแมลงจะทำกันอย่างไรต้องติดตามค่ะ